ที่ขอนแก่นที่เมื่อวานเรารายงานไปว่า

เสียชีวิตคาอ่างอาบน้ำ

ควบคุมตัวผู้ชาย

แต่ว่ายังไม่สรุปนะคะว่า

เพราะว่าผู้ชายคนนี้กับภรรยาของเขา

นี่เป็นภาพตอนที่ไปจับกลุ่มนายรุ่งโรธ
เทียนย้อยหรือเรียกกันว่าเสียอัน
อายุสี่สิบปี

ยิงนายยุทธภัณฑ์พ่วงน่วม

หนีอยู่พื้นที่อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ

มีนางสาวบีอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นภรรยานั่งอยู่เบาะข้างนะคะ

ก็คุมตัวไปสอบสวนนานกว่าห้าชั่วโมง

วันนี้ตำรวจสพภูผาม่าน

มาสอบสวนหลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ

บอกเพียงแค่ว่าได้ให้การกับตำรวจไปแล้ว

กับภรรยาทะเบียนสมรสเนี่ย
ยังอยู่เนี่ยค่ะเราไปฟังช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ตอนนี้เครียดไหมพี่ได้ให้ปากคำไปแล้วเครียดอยู่ไหมครับ ไม่ครับก็คือเดี๋ยว ชี้ชี้แจงในสิ่งที่พี่อยากพูดสักประเด็นสองประเด็นก็ได้พี่ว่า เราจับได้นานยังครับพี่อันนี้ ที่ผมบอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมให้การในชั้นในในนี่ดีกว่าดีกว่าเพราะว่า อยากรู้ว่าว่าแฟนเราเนี่ยกับทางคนนั้นเป็นอะไรกันพี่ แต่เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ส่วนนางสาวบีภรรยาเนี่ยนะคะยอมรับว่าอดีตสามีเป็นคนขี้หึง
เคยก่อเหตุแบบเดียวกันกับน้องชายของเธอ นะคะก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนเปิดห้องให้นายรุ่งโรจน์เข้ามาก่อเหตุนะคะอืม
เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนตอนสิบสี่นาฬิกาแล้วหลังจากนั้นไม่นานผู้ต้องหาก็มาเปิดห้องพักติดติดกันเนี่ยค่ะ
พอช่วงสองทุ่มลูกค้าในรีสอร์ทได้ยินเสียงปืนหลายนัด
พนักงานเนี่ยได้บอกว่าเห็นนางสาวบีเดินสวนออกมาพร้อมกับผู้ต้องหาแล้วก็ขับรถเก๋งสีขาวออกไปค่ะ
โดยผู้ต้องหาได้ตามหานางสาวบีตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน ขับรถเบนซ์สีขาวเข้าพักในรีสอร์ทอีกแห่ง ห่างจากที่เกิดเหตุ หนึ่ง กิโลเมตร
แล้วก็ขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของลูกจ้างในรีสอร์ทไปตระเวนตามหานางสาวบีค่ะ
เอาภาพมือถือเนี่ยค่ะไปถามชาวบ้าน แล้วก็เจอว่าพักที่รีสอร์ทเดียวกันในวันที่เจ็ดกันยายวันที่เจ็ดก็จอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้นอกรั้วค่ะ
อยากจะไปขับรถเล่นซะหน่อยพี่ขอยืมรถแป๊บนึง
ก็วันนั้นก็เขาวันที่สี่วันที่เขาเข้ามาเลยนะ
เขามาเขาก็เลยให้เขายืมไป
เพราะว่าไอ้รถเขาก็จอดไว้ตรงนี้
แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนได้ทางเราก็ถ่ายไว้
เนี่ยค่ะขณะที่นางศรีแพรซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายนะคะ
วันนี้ไปรับศพลูกชายกลับไปบำเพ็ญกุศล

เธอก็พูดทั้งน้ำตานะคะบอกว่า
ผู้หญิงที่ไปกับลูกชายเนี่ยเธอไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้า
ซึ่งลูกชายเองก็เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไม่นาน
ว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะรู้จักกัน

แล้วก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
มีแฟนมีใครพาใครมาไม่มี
แต่เพิ่งจะมารู้ข่าว
ที่เขาถูกยิงเพราะไปกับผู้หญิงคนนี้เพิ่งรู้ค่ะ
แล้วเขาก็เพิ่งรู้จักกับผู้หญิงคนนี้
ไม่เคยทำอะไรให้แม่เสียใจ

แต่น้องเป็นคนที่ไม่ค่อยทันคน
น้องไม่เคยเป็นเด็กเก่งมาเลยเกเลตั้งแต่เล็กแต่น้อย
น้องเป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะ
ส่วนทางด้านรีสอร์ทที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
วันนี้ก็มีพิธีทำบุญค่ะแล้วก็ได้ให้พนักงานเนี่ย
ถอดอ่างออกจากห้องที่เกิดเหตุ
ขึ้นรถกระบะไปถวายวัดแล้วค่ะ
พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการกองปราบปราม

จากการสอบปากคำผู้ต้องหาและภรรยา
คือทั้งสองคนนี้ยังให้การขัดแย้งกัน
ปมเหตุว่าหึงหวงแล้วก็ปัญหาทางการเงินนะคะ
อย่างตัวภรรยาให้การบอกว่า
ทะเลาะกับผู้ต้องหาก็เลยกลับมาอยู่ขอนแก่นได้เดือนหนึ่งแล้ว
แล้วก็เริ่มคบหากับผู้ตายแล้วก็ไปพักที่ที่เกิดเหตุนี่แหละ

เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยโพสต์เช็คอินลงโซเชียลค่ะ
ก็เลยขับรถมาจากสมุทรสาครมาก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
ส่วนที่ต้องขึ้นรถไปกับผู้ต้องหาเพราะว่าถูกปืนจี้บังคับ
ซึ่งตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การนี้นะคะ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งนายรุ่งโรธเนี่ยถ้าไปดูประวัติเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เขาเคยก่อคดีมาหลายคดีเลยนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีคดีพยายามฆ่าที่จังหวัดสมุทรสาคร
ปี ห้าห้า คดีฆ่าผู้อื่นที่สภ.เมืองสมุทรสาครในพื้นที่ของสภ.นี้นะคะ
ส่วนปีหกสามมีคดีอาวุธปืนพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองอีกสองคดี พื้นที่สภ.เมืองสมุทรสาคร
ทั้งห้าคดีหลบหนีประกันตัวในชั้นศาลค่ะ
ก็ถือว่ามีประวัติที่โชคโชนพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ